ชีวิตไอ้หนุ่มกรรมกร ก่อสร้างหรือถอนโอ้กรรมกรก่อสร้าง หนึ่ง สอง สามสี่ ทน ทุกข์ใจ หนัก
เอ๊ะมันหายไปไหนเนี่ยหนึ่งสองสามสี่

วันนี้จะมา ขูดหาตัวเลขซะหน่อย

แหม ดูสิเนี่ย เสาหายแบบนี้แล้ว อีกนานไหมฮะเนี่ยจะเสร็จเนี่ยฮะ
อ้าวนี่นี่คือคุณถามพวกเราใช่ไหม

เพราะว่าตอนนี้คืออะไรเพราะว่าตอนนี้กรุงเทพมีก่อสร้างรถไฟฟ้าเยอะเหลือเกิน
และที่สำคัญการใช้รถใช้ถนนเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ต้องใช้กันเยอะในระยะนี้นะครับ
ว่าเวลาฝนตกมาทีนึงเนี่ยโอ้โหน้ำท่วมเจิงนองตามพื้นจราจร
แล้วเวลามีก่อสร้างแบบนี้อีกก็จะถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้เราได้รับผลกระทบเหมือนกัน
คนกรุงถามว่าโอ้โหฝนก็ตกน้ำก็ท่วม
ก่อสร้างก็เยอะรถก็ติดมันผัวพันกันหมดเลยเรื่องพวกนี้
ใช่แล้วบางทีการก่อสร้างมันจะล่าช้าไปด้วยหรือเปล่าคุณ

แล้วเสาหายไปอีกเนี่ยไม่รู้ว่าจะเสร็จเมื่อไหร่นะฮะ
เดี๋ยวต้องดูเดี๋ยวต้องจับตาดูว่าใครเอาเสาไป

แต่ว่าตอนนี้สภาพอากาศถือว่าน่าจับตามอง
ถ้าเกิดเราติดตามดีตั้งแต่ฤดูหนาวปีที่แล้วเนี่ย
ฤดูหนาวปีที่แล้วสัญญาณของฝนฤดูหนาวเนี่ย
มันจะเป็นแบบนี้ก็คือฝนฤดูหนาวก่อนที่เราจะเจอฝน

แล้วเราเป็นแบบนี้ตั้งแต่ฤดูหนาวปีที่แล้ว
ไล่มาถึงฤดูร้อนฤดูร้อนเจอฝนจากพายุฤดูร้อน
ก็มาภาคอีสานเหมือนกันนะครับอีสานตอนบนได้รับผลกระทบ
แล้วตอนนี้ฝนหลักก็เป็นฝนที่มาจากอีสานตอนบนเหมือนกัน
นั่นก็หมายความว่าหลักตอนนี้ปัจจัยที่ทำให้เกิดความหนาวเย็นเนี่ย

ซึ่งแบบนี้เองก็จะทำให้อีสานเป็นจุดที่จะต้องได้รับผลกระทบ
จากฝนค่อนข้างเยอะกว่าทุกพื้นที่เลย
คำเตือนไงอีสานตอนบนฝนตกซ้ำ
พื้นที่ที่ฝนตกเดิมอยู่แล้วตอนนี้ต้องระมัดระวังกัน

ก็คือตามเขื่อนต่างภาคอีสานตอนนี้น้ำก็เยอะนะครับ

กลุ่มฝนใหญ่ที่เข้ามาทำให้เกิดฝนในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานเนี่ย

จะขึ้นไปอยู่เหนือภาคอีสานแล้ว
แต่ว่าจะกลับมาอีกเมื่อไหร่ต้องติดตาม
เดี๋ยวมีข้อมูลมาให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามพร้อมกันนะครับ
คุณผู้ชมครับนี่คือการตรวจสอบสถานการณ์ฝนสามชั่วโมงก่อนหน้านี้
มาจนถึงตอนนี้นะครับจะพบว่าขณะนี้เอง
กลุ่มฝนหลักจะสังเกตว่ามีการก่อตัวกลุ่มใหญ่ทีเดียวนะครับ
ในบริเวณพื้นที่ทางตอนบนของภาคอีสาน
ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะไปอยู่ในแถวบริเวณทางตอนบนของลาว

ก็จะมีอยู่บางส่วนที่เข้ามากระจายตัวในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบน
ซึ่งก็ถือว่าน้อยกว่าช่วงที่ผ่านมา
แต่ว่าบางจุดที่อยู่ติดกับลาวก็เป็นจุดที่มีฝนตกต่อเนื่อง
ก็ต้องระวังด้วยนะครับเพราะว่ามีปริมาณน้ำฝนสะสมค่อนข้างเยอะ
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับเช้านี้จุดที่ต้องระวังฝน

น้องคายบึงกาลอุดรธานีสกลนครนครพนม
มุกดาหารอำนาจเจริญปราจีนบุรีนครนายกฉะเชิงเศร้า
กาญจนบุรีนะครับราชบุรีเพชรบุรีประจบคิริขัน
ชุมพรระนองพังงาสุราธานีกระบี่แล้วก็ตรัง

ส่วนเมื่อสักครู่นี้เห็นมีคุณผู้ชมถามมาว่าที่เชียงราย
จากการตรวจสอบตอนนี้ปริมาณน้ำตามแหล่งน้ำต่าง
จากสถานีเชียงแสนจังหวัดเชียงรายเนี่ย
อยู่ที่ประมาณ แปดสิบสี่จุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ ของความจุนะครับ
ซึ่งอันนี้คือค่าที่สูงที่สุดต่ำสุดอยู่ที่สถานีแม่สรวย
จังหวัดเชียงรายนะครับ ยี่สิบสี่จุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ ของความจุ
ซึ่งก็ยังสามารถจุน้ำได้อยู่
ซึ่งก็ถือว่ายังถ้าเกิดไม่มีฝนตกหลังจากนี้
ต่อเนื่องสะสมกันเนี่ยสถานการณ์น้ำในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ

เพราะว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมดูภาพนี้
จะพบว่ามีพายุหนึ่งลูก
เป็นพายุที่ตอนนี้มีการคาดการณ์ว่าจะสามารถพัฒนาความระลมสูงสุด
เป็นไต้ฝุ่นระดับที่ห้านะครับ
กลางทะเลแล้วก็จะค่อยอ่อนกำลังลง
ก่อนที่จะเคลื่อนที่ขึ้นฝั่งที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ
ช่วงที่พายุลูกนี้มีการเคลื่อนที่ขึ้นไป
ก็จะมีการดึงเอากลุ่มฝนที่อยู่ตอนบนของไทยขึ้นไปด้วย
ใครจะไปญี่ปุ่นในช่วงวันที่ ห้า หก เจ็ด ก็ระวังกันหน่อย
ทีนี้ปัจจัยสำคัญอย่างที่บอกไปว่า
หนึ่งเรื่องก็คืออากาศหนาวอากาศแห้งนี่แหละครับ
ถือว่ามีผลต่อสถานการณ์ฝนในเมืองไทยค่อนข้างเยอะ
คุณผู้ชมสังเกตสีน้ำเงินน้ำเงินฟ้าเนี่ยนะครับ
ถ้าเกิดเป็นฤดูหนาวเนี่ยถ้าเกิดไอ้พวกนี้แผ่มา

แต่ว่านี่แหละครับการแผลมาแบบนี้
ก็จะเป็นการดันเอากลุ่มฝนที่อยู่บริเวณทางตอนบนของประเทศไทยค่อย
ขยิบขยิบลงมาแล้วมาปกคลุมนะครับ
นั่นก็หมายความว่าหลังจากที่พายุขึ้นฝั่งที่ญี่ปุ่น
กลุ่มฝนที่อยู่เหนือเมืองไทยของเราจะถูกอากาศแห้งดันลงมาครับ
ทำให้มีฝนกลับมาตกที่บริเวณทางตอนบนประเทศไทยเหนืออีสานอีกครั้งหนึ่ง

ยังคงมีตกกระจายตัวอยู่หลักก็จะเป็นช่วงหลังบ่ายโมงเป็นต้นไปนะครับ
โดยเฉพาะช่วงประมาณบ่ายสามเป็นต้นไปเนี่ย

ก็คือหอบเอาความชื้นเข้ามาปกคลุมในเมืองไทยของเราก็ทำให้มีการสะสมอยู่

ก่อนหน้านี้จะสังเกตว่าในบริเวณพื้นที่ที่ติดกับทะเลนะครับ
ภาคใต้ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกเนี่ยฝนตกทุกวันเลยนะครับ

แสดงว่าความชื้นเข้ามาสะสมน้อยกว่าเดิมค่อนข้างเยอะนะครับ
จะสะสมแล้วตกมาทีนึงเนี่ยก็ใช้เวลาวันหนึ่งเต็มนะครับ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีในการบริหารจัดการน้ำในระยะนี้นะครับ

วันที่ สิบหก เดือนหน้าก็จะเป็น หนึ่ง เดือนของครบรอบดวงอาทิตย์ตั้งฉากกรุงเทพ
ซึ่งตั้งไปเดือนนี้วันที่ สิบหก น่าจับตาก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนหนักในกรุงเทพ
ดูกันไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวใกล้มาอัปเดตอีกทีหนึ่ง
นะครับแต่เดี๋ยวตอนนี้ผมไปดูเสาก่อนเอ๊ะหายไปไหนเนี่ย

โอ้โห